แฟนมวยหรือไม่ใช่แฟนมวยช่วยเบิร์ตดูหน่อยนะครับว่านักมวยคนนี้เขาโดนหมัดถึงขนาดต้องโดนน็อกเลยเหรอฮะ เล็กขยับ
โอ้ยไปเลยโอ้โหพังพังเลยครับแบบนี้โอ้ยโดนอะไรครับ โอ้ ดูภาพช้า หน่อยบางที ขวาแล้วก็ซ้าย นี่นะครับดูภาพช้า ดูดู แม่ท่านลงแบบนี้นี่มันง่ายไปหรือเปล่าอะแฟน
สงสัยแล้วครับภาพช้าแบบนี้ โอ้ขนาดโฆษกสนามยังพังพังอย่างนี้พังอะไรพังฮะ
ถ้าต่อยแบบนี้พังครับ เนี่ยครับเลิศชัยเล็กสิทธิ์เลิศชัยโดนซ้ายของโคแนนเล็กดรช้างเมืองขุขันธ์

นี่ครับดูแล้ววึบโดนไหมโดนแต่โดนมันแค่ถากๆโหมวยระดับ
อาชีพอย่างนี้ไม่หมัดนี้มันไม่ไม่ลงหรอกนะครับ
ก็ทำให้โปรโมเตอร์ดังครับแห่งเพชรยินดีข้องใจนะครับ
ด้วยความข้องใจเหมือนกันทีมงานโทรไปหาเลิศชัยเล็ก
ถึงห้องพักนักกีฬาเลยแม้ว่าเจ้าตัวพยายามปฏิเสธว่าไม่ได้ล้มมวยนะพี่
จนทีมงานเรียกตำรวจเข้ามาคุยด้วยแหละครับสุดท้ายจะเป็นยังไงลองดูฮะ แล้วมึงต่อยกูหัวไปอะ ขาขาหัวไป ไม่โดน รู้สึกเจ็บตรงนี้ครับ เขาต่อยซ้าย เขาต่อยซ้ายมึงบ้าเปล่า เขาต่อยซ้ายจะต่อยขวายังไงอะ ต่อยเจ็บนี่ครับจริงๆครับ หัวมึงนี่ เขาสาบานได้
ได้ลงครับ จริง ๆ ครับ โดนจริง ๆ ครับ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไป ตามตามเอาไปสอนอ

เมาหมัด เออนะครับชี้ให้ดูผิดว่าโดนโดนคนละข้าง
ล่าสุดเสียโบ๊ทครับโปรโมเตอร์แห่งเพชรยินดี

ส่งตัวเลิศชายเล็กไปดำเนินคดีกับตำรวจฐาน
ทำให้รายการมวยเสียหายซึ่งเป็นคดีแพ่งนะครับ
แต่ก็ได้แจ้งเรื่องไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อให้เอาผิดด้วยแล้ว ทาง เสียโบ๊ทเนี่ย
โปรโมเตอร์เนี่ยยังฝากถึงนักมวยด้วยนะ
ว่ายังไงก็ให้เกียรติตัวเองให้เกียรติคนดู
และให้เกียรติกีฬามวยไทยหน่อยเถอะครับ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มันเกิดขึ้นคือการดูถูกอะเนาะ
ดูถูกคนดู ดูถูกวงการมวยไทยนะครับ
จริงแล้วถ้าเกิดผมไม่ลงไปสอบเองเนี่ย

ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้เพื่อเพื่อหวังจะเอาแค่ค่า

แต่ว่าวงการมวยไทยมันเสื่อมเสียมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย

นักมวยถ้าเกิดจะมาชกมวยต้องพร้อม
คุณต้องมีจิตใจที่อยากจะขึ้นมาต่อสู้เพื่ออยากจะได้ชัยชนะ
ไม่ใช่มาต่อยเพื่อเอาแค่ค่าตัว แปดพัน บาท
ผมว่ามันไม่คุ้มกับสิ่งที่มันเสียหายไปแล้ว
สำหรับนักมวยทั้งสองคนเสียโบ๊ทเขาไปรู้มาว่า
คุณผู้ชมคนเขาจะมาต่อยมวยกันเขาอาจจะไม่ทำแบบนี้
ซ้อมด้วยกันนั่งรถมาด้วยกัน
แล้วก็ห้องอยู่ติดกันก่อนชกฮะ
เสียโบ๊ทบอกว่าปกติเขาไม่ทำกันแบบนี้ฮะ